ส่วนเรื่องของคลิปเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสระหว่างญาติคนไข้

เหตุเกิดที่คลินิกย่านสะพานสูงนะคะ

ซึ่งทางด้านของแพทยศภาก็ออกแถลงการไม่เห็นด้วย
กับการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบนะคะ
ดำเนินการตรวจสอบจริยธรรมของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมต่อไปค่ะ
สำหรับเหตุการณ์ทะเลาะกันระหว่างญาติคนไข้กับนายแพทย์
ลุกลามถึงขั้นมีการใช้กำลังทำร้ายร่างกายกันเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นที่คลินิกแห่งหนึ่งย่านสะพานสูงเมื่อวานนี้
แล้วก็เลยถูกนำมาเผยแพร่กันกระหึ่มในโลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางค่ะ
ระหว่างญาติคนไข้กับแพทย์นะคะ
ระบุบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยไปสอบถามเรื่องดังกล่าว
ซึ่งหญิงรายนี้ก็เปิดเผยว่าได้พาลูกชายไปรักษาที่คลินิกนี้เป็นครั้งแรก
ใช้สิทธิ์บัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้า

เรียกแม่ลูกคู่หนึ่งเข้าไปในห้อง
ที่สองแม่ลูกจะออกจากห้อง
ผู้เป็นแม่ออกมาพูดอะไรบางอย่างกับชายที่เป็นสามี
จนสามีเข้าไปเอะอะโวยวายเจ้าหน้าที่
ที่อยู่ในห้องก็เลยตะโกนสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ก่อนที่จะถูกอีกฝ่ายท้าชกต่อยแล้วบุกเข้าไปในห้อง

ซึ่งฝ่ายสองสามีภรรยาเนี่ยนำมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปด้วย
อันนี้เป็นการบอกเล่าจากพยานนะคะไปฟังกันหน่อยค่ะ
ก่อนหน้าคลิปนี้จะมีการโต้เถียงกันรุนแรงอยู่ชุดใหญ่เลยค่ะ

คือเหมือนกับว่าคุณหมอพูดจาไม่ดีหรือยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่คือเขาพูดแต่ว่าเขาไม่ยอม
ทางผู้ชายอะค่ะทางทางญาติคนไข้อะค่ะ
เป็นคนชกคุณหมอก่อน

ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็พาลูกกลับบ้านโดยที่ยังไม่ได้รับการรักษาเลย
คือเห็นเหตุชุลมุนแล้วก็ถ้าไม่ดีกลับก่อนดีกว่าเนี่ยนะคะ
แล้วก็มาทราบข่าวในภายหลังว่ามีการนำเสนอข่าวแพทย์กับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องการรักษา
โดยอีกฝ่ายนำเสนอฝ่ายเดียวแล้วก็ไม่ได้ตรงกับความเป็นจริง
จนกระทั่งอีกฝ่ายออกมาข่มขู่ด้วยค่ะ
มีมีการข่มขู่มานะคะว่าแบบ
มีการส่งรูปเข้ามาในแชทเฟสว่าแบบเออให้จำหน้าเขาไว้นะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขามีการเซฟรูปเราไปด้วย
เป็นทางฝั่งคนที่มีเรื่องกับคุณหมอเนี่ยค่ะ
เรารู้ได้ไงว่าเออ

เขาบอกว่าเขาทำงานด้านสาธารณสุข
ซึ่งทำงานด้านไหนอันนี้เราไม่ทราบ
แล้วก็ทางคุณภรรยาเขาอะค่ะ

คือมีการขู่คุณหมอไปแล้วด้วยว่าเป็นตำรวจ
ตอนนี้เนี่ยนะคะตัวของผู้เห็นเหตุการณ์รายนี้เองเนี่ย
บอกว่าได้เข้าพบกับผู้กำกับสนบางชันแล้ว
เพื่อให้ปากคำในส่วนที่เธอเห็นเหตุการณ์เนี่ยแหละค่ะ
ขู่ทั้งพยานขู่ทั้งคุณหมอนะฮะ

ทางด้านแพทยศภาออกแถลงการถึงกรณีความรุนแรง

ระหว่างผู้มาใช้บริการกับแพทย์ที่ปรากฏในสื่อ

สำนักเลขาธิการแพทยศภา
ขอแสดงความห่วงใยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงทุกรูปแบบ
ทั้งทางวาจาและการใช้กำลังประทุษร้าย
สำหรับผู้ประกอบการวิชาชีพเวชกรรมแพทยศภา
ขอแสดงความเห็นใจและขอให้กำลังใจในการปฏิบัติงานที่ยากลำบากซึ่งต้องใช้ความพยายามและอาศัยประสบการณ์ใน
การควบคุมอารมณ์ เมื่อประสบกับสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์อย่างที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นะฮะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็แถลงการยังระบุอีกนะคะ ว่าขอให้ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม พึงปฏิบัติตามจริยธรรมของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมอย่างเคร่งครัด สำหรับกรณี
เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของแพทยสภาด้านการตรวจสอบทางจริยธรรมของผู้ประกอบ
ซึ่งก็เกิดขึ้นได้ระหว่างแพทย์กับผู้ป่วย
ทางแพทย์นั้นต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม

เกี่ยวกับการปฏิบัติต่อผู้ป่วยอย่างสุภาพ
อีกทั้งแพทย์เองก็ต้องระงับอารมณ์ไม่ควรตอบโต้

จะผิดทั้งพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม

ยังต้องรอผลการสอบสวนทางคดีก่อนนะคะ